เมื่อกี้ที่ถามคุณผู้ชมไปเมนูที่ท่านคิดว่าควรจะเป็นเมนูประจำจังหวัดของท่านคืออะไร
พิมพ์ข้อความจังหวัดตามด้วยเมนูก่อนจะดูข่าวนี้
โอ้โห หิวข้าวเลยว่ะ
กาญจนบุรีต้มยำปลาคังราชบุรีผัดเผ็ดหมูป่า
เชียงใหม่แกงฮังเลปลาจีนบุรีแกงกะทินางหวาน
ขอนแก่นส้มตำไก่ย่างสมุทรสาครแกงส้มลูกมะตาดหรือแกงส้มใบกระเจี๊ยบ
นนทบุรีปลาสลิดต้มกะทิใบมะขามอ่อนสมุทรปราการปลาสลิดทอด
นครพนมเลือดแปลงนะครับอายุทยาก๋วยเตี๋ยวเรือพังงา
แกงพริกปลาดุกใส่ใบรา หรือใบยี่หร่า โอ้โห อ๋อใบ
นี่คือความเห็นคุณผู้ชมเอาแต่มาดูมาดู
เมื่อวานนี้เขาบอกว่าพอประกาศของกระทรวงวัฒนธรรมออกมา
ใช่ เฮ้ย คนหลายจังหวัดนี้เลยนะ อะไรวะ
จังหวัดเรามีเหรอ ไม่มีมีด้วยเหรอ เออเธอเธอเคยกินป่ะ หรอ
อยู่จังหวัดเดียวกันเราเธอเคยกินเปล่า นายโกวิทพกามาศ
อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
ท่านออกประกาศการขับเคลื่อนกิจกรรมหนึ่ง
จังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่น
ในโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น
มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย
เพื่อส่งเสริมให้คนไทยภาคภูมิใจและกระตุ้น
ให้ยกระดับอาหารไทยพื้นถิ่น
สู่อาหารจานเด็ดที่ต้องชิม
ส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้เศรษฐกิจท้องถิ่น
โดยเมนูประจำกรุงเทพมหานครได้แก่
อะไร อะไรอะ

คืออะไร คืออะไรนะ ข้าวตอกตั้งนายไม่ใช่คนกรุงเทพแล้วน้อง นายอย่ามา เออ
นายเคยเอาอย่าเพิ่งเคยกินเลยเคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยิน ข้าวตอกอะเคยได้ยิน ผมก็ไม่เคยได้ยิน
เข้าตอกตั้งครับส่วนพระนครศรีอยุธยา

เขาเลือกให้เป็นแกงเหงางอด

แกงเหงางอด
คล้ายๆแกงส้มนะเออ เนี่ยมีปลาเหมือน เนี่ยเหรอ อัน นั้นปลาเหรอพี่เบิร์ต
เหมือนเหมือนปลาช่อนอะ เหมือนปลาช่อนแกงกับน้ำเต้าเหรอเออ

ส่วนนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชขนมปะดา
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งชื่อว่าโดนัทเมืองคอน

ส่วนประจวบคีรีขันโอ้โหน้ำลายแตก
แกงคั่วส้มหน่อทูบลือสีกับปลาช่อนย่าง

ไม่มีมันเป็นไอ้นี่หน่อทูบฤษีดอมครับ
ถ้าดอมอยากกินฤษีดอมไปกินในป่า
ครับ เออเมนูเชียงใหม่เชียงใหม่ตำจิ้นแห้ง

ส่วนสุโขทัยเป็นข้าวเปิ๊บ
ถ้าผมออก ออกเสียงผิดต้องขออภัยเข้าปุ๊บ
นะนี่นี่ที่ที่ดอมถามอุบลราชธานี ลาบหมาน้อย
มีไหมอ่านี่นี่ลาบหมาน้อยหน้าตาเป็นอย่างนี้ขอบคุณมากนะ
โอ้โหวันนี้น่ารักมากทำมาภาพแต่ละข่าว

บุรีรำขนมตดหมา
ตดหมานี่ อ่าขนมตดหมา เนี่ยเหรอ
ส่วนระยองระยองแกงส้มผักกระชับ
แกงส้มผักกระชับนี่ไงอ่า

ส่วนชนบุรีเมนูปลาคก

จากการประกาศเมนูของแต่ละจังหวัดออกมานะครับมีคนในพื้นที่นะครับงง
ที่ที่ที่บอกมาเนี่ยอยู่ที่ไหนของจังหวัดไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อน
แล้วบางจังหวัดบอกว่าไม่มีเมนูที่ดีกว่านี้แล้วหรือ
ธรรมดาไปไหมและสงสัยว่าเอามติมาจากไหน
ใครเป็นคนตัดสินหนึ่งในนั้นมาชี้แจง
นายวัลลบนามวงพรมท่านรองประธานสภาวัฒนธรรมเชียงใหม่
ชี้แจงว่าเขาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่คัดเลือกของจังหวัดเชียงใหม่
ก็คือเลือกตำจิ้นแห้งมาจริงแล้วมีคนเสนอเมนูลาบดิบด้วย
แต่กรรมการเป็นห่วงเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
หลายคนอาจจะไม่กินอาหารดิบแล้วลาบอาจจะไม่ผ่าน
จึงเสนอตำจิ้นแห้งนะครับที่กำลังจะสูญหายไปนะครับ
ให้คนไทยรู้จักมากขึ้นตำจิ้นแห้ง
คนภาคอื่นอาจจะไม่รู้จักเบิร์ตอธิบายนิดนึง
เขาจะเอาเนื้อวัวมา เนื้อวัวเนื้อหมูก็ได้ไปตากแห้ง ค่ะ
ไปตากแห้งมาเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับแล้วเอามานี่ เอามาต้มให้เปื่อย

จิ้นส้มก็คือเหมือนเหมือนแหนมนั่นแหละ เหมือนแหนมนั่นแหละนะครับ เหมือนแหนม
แล้วมาโขกคลุกเคล้ากับผักสมุนไพรแล้วก็เครื่อง เทศ ครับ
นี่นี่ อ่าแล้วมาตำนี่ อ๋อเป็นอย่างนี้
นี่นี่โอ้หิวข้าวเนอะ จริง
งั้นเอามาเลยไหมล่ะขอข้าวเปล่าร้อนสักจานหนึ่ง
ขอขนมตดหมาหน่อยได้มั้ยหา